ต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมที่พานทองชนบุรีนะคะแม่ค้าขายลอตเตอรี่แม่เพื่อนอุดมการเดียวกันแ
แท้ไปทำกับเขาได้กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคุณผู้ชมดูนะคะแม่ค้าขายลอตเตอรี่ทำทีเรียกหนูหนูหนู
แผงใกล้กันเดินมาหา แล้วสุดท้ายไปล้วงเงินในกระเป๋าเขาอะ สองพัน บาทเนี่ยจังหวะนี้
คุณผู้ชมดูดีดีนะคะนี่นี่เดี๋ยวจังหวะนี้ค่ะ
นี่ล้วงแล้ว สองพัน บาทในกระเป๋าของน้องค่ะ โอ้โฮ
โอ้โหทำไปได้นะพี่เบิร์ต โอ้โหผู้ใหญ่ด้วยไม่น่าทำเด็กเลย
ประเด็นคือเด็กไงเออ กล้องวงจรปิดของร้านขายขนมเค้ก
ริมถนนสุขประยูนอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะ
จับภาพไว้ได้ค่ะแม่ค้าขายลอตเตอรี่สวมเสื้อแขนยาวสีเขียวอ่อน
นั่งอยู่ด้านหน้าร้านทำทีชวนน้องผู้หญิงเนี่ย
ที่ขายลอตเตอรี่แผงใกล้กันนั่นแหละค่ะเดินมาหาแล้วก็อาศัยที่เผลอนะคะ
ยื่นมือไปล้วงกระเป๋าสะพายของเด็กแล้วฉกเงินไป สองพัน บาท
จากนั้นก็ตีเนียนทำไม่รู้ไม่ชี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ต่อมาค่ะตำรวจสภ.พานทองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
หลังจากที่คุณยายของน้องเนี่ยไปแจ้งความว่ามีการลักทรัพย์เกิดขึ้น
แล้วมีกล้องวงจรปิดเนี่ยคลิปที่เราได้เห็นเนี่ยเป็นหลักฐาน
แต่ตอนนั้นนะผู้ก่อเหตุตอนที่ยังไม่เห็นคลิปนะเชื่อไหม
ปากแข็งมากไม่รู้ไม่ได้เอาไปแต่พอเห็นคลิปเท่านั้นแหละค่ะ
จำนวนด้วยหลักฐานนะคะเล่าต่อคุณแก้วตาอ้นมงคล
ยายของเด็กเล่าบอกว่า นี่ท่านนี้ค่ะ ขายลอตเตอรี่อยู่ข้างผู้ก่อเหตุ
ก่อนเกิดเหตุไปทำธุระก็เลยให้หลานสาวมาช่วยขายลอตเตอรี่แทน
พอเสร็จธุระก็กลับมาสังเกตเห็นว่ากระเป๋าเงินที่หลานสาวสะพายไว้เนี่ย
ซิปมันเปิดรูดออกมาก็เลยตัดสินใจเอากระเป๋าเนี่ยนะคะ
เอาเงินในกระเป๋าออกมานับพบว่าเงินหายไป
พอสอบถามกับนางบิวผู้ก่อเหตุนางบิวปฏิเสธบอกไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกัน
แต่ทีนี้ด้วยความที่คุณแก้วตาเนี่ยเขาสงสัยไงก็เลยไปขอ
ขอดูภาพกล้องวงจรปิดจากร้านขายขนมเห็นชัดเลยนะคะ
นางบิวนั่นแหละเป็นคนขโมยเงินไปเธอพยายามทวงเงินคืนนะคะ
แต่นางบิวเนี่ยกลับยืนกรานบอกไม่ได้เอาเงินไปทีนี้ตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจให้มาตรวจสอบ
พร้อมกับคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ตำรวจดูด้วยนะคะ
สุดท้ายนางบิวพอเห็นกล้องวงจรปิดเท่านั้นแหละก็
พี่เบิร์ตจำนวนด้วยหลักฐานยอมค่ะยอมรับและยอมชดใช้เงินคืนให้จำนวน สองพัน บาท
คุณแก้วตาบอกว่ารู้สึกเสียใจนะที่เพื่อนร่วมอาชีพเพื่อนร่วมอุดมการมาทำแบบนี้
ซึ่งพอได้เงินคืนมาแล้วนะคะ
คุณแก้วตาบอกว่าจะไม่ดำเนินคดีกับนางบิวอยากจะให้โอกาสกลับเนื้อกลับตัวกลับใจ
สมัยส่วนเจ้าของร้านที่เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดบอกว่าไม่อยากนิ่งเฉยกับเหตุการณ์นี้
เพราะถือว่านางบิวมีพฤติกรรมลักทรัพย์เขาเองก็กลัวว่าวันหนึ่ง
วันใดจะมาขโมยของในร้านเขาหรือเปล่านะคะ
ก็เลยเดี๋ยวบอกว่าจะไม่อนุญาตให้นางบิวมานั่งขายลอตเตอรี่ที่บริเวณหน้าร้านอีกต่อไป

อย่างนี้ก็พูดกันตามภาษาชาวบ้านจะออกไปก็มองหน้ากันไม่ติดแล้ว
นี่ไงถ้าหลักพุทธบอกว่ากรรมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
กรรมคือการกระทำท่านทำแบบนี้สุดท้ายท่านนั่นแหละเดือดร้อน

ครับสวรรค์เห็นกล้องวงจรปิดก็เห็น